เมาไม่ขับทำถูกไหมคะ

ครั้งสุดท้ายจำจำไม่ได้เมื่อไหร่

คุณผู้ชมดูเคสนี้คุณลุงคนนี้เขาแบบเขารับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
เมาไม่ขับก็หลับมันตรงนี้เลยละกัน

แกง่วง

เมื่อกี้นึกว่าเขาจอดรอผู้โดยสาร
แกหลับ แกเมา มันไปต่อไม่ไหวพี่เบิร์ตก็มา กลับตัวก็ไม่ได้ โอ้โห ฮะ ฮะ
ก็คือง่วงแล้ว แกหลับอย่างนี้เลยมือยังคาแฮนด์อยู่แบบนี้เลย ค่ะ อ่า ประชาชนเขาบันทึกเอาไว้นะคะเมื่อเที่ยงเมื่อวานนี้คุณลุงแกโอ้โห นี่หลับ ในหน้าที่เลยนะ ครับ
แม่ ยังไม่ละทิ้งหน้าที่ แต่ว่าร่างกายคือไม่ไหวแล้วค่ะ
หลับอยู่กลางทางอายุประมาณหกสิบกว่าปีแล้วนะคะแกเมา
นี่ตรงนี้คือข้างสารกลางจังหวัดมุกดาหารนะคะสุดท้ายเนี่ยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ต้องให้เจ้าหน้าที่ปพมุกดาหารเข็นรถนะ
สักพักนึงเนี่ย พอเข็นรถไปปุ๊บ
แกเริ่มสลึมสลือตื่นไง
ทำไมรถมันมีการเคลื่อนไหวก็จอดแล้วนี่นะ

ก็ถามบอกลุงแกลุงมาจากไหนเมาอะไรยังไงมา

บ่นแค่ว่าใครเอารถมาไว้ตรงนี้อะ เออ

มาเลยร้อยคนก็ไหว

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งคลิปนี้ให้ผู้สื่อข่าวไปลงในสื่อออนไลน์ประกาศตามหาญาติเลยค่ะ

โมงเย็นวันเดียวกันญาติรับตัวลุงกลับบ้านแล้วนะคะ
บ้านแกอยู่ห่างจากจุดที่แกจอดนอนเนี่ยสิบกิโลเมตรค่ะ

นี่กับโค้งกับข้าวบูดแล้วมั้งคะคุณลุง

จริงแกก็เตรียมตัวดีนะน่ะซื้อข้าวต้มข้าวต้มไป
ถ้าเป็นไปได้ควรหลับตั้งแต่ที่ร้านเลยค่ะ

สั่งแล้วค่อยออกมานี่แกหลับกลางถนนเลยอะ

ฮะ